ไปดูพนักงานเทศบาลผู้หญิงฮะอย่างที่โปรยเอาไว้คุณผู้ชม
ซ้อนจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ของสามีมา แล้วเกิดอะไรก็ไม่รู้เสียหลักอืม
พุ่งไปชนขอบสะพานภูมิพลสูงแค่ไหนฮะ

ตกลงมาด้านล่างเสียชีวิตนะคุณผู้ชมครับ

เธอลอยละลิ้วลงมาแล้วฮะ
กล้องวงจรปิดบนสะพานภูมิพลนะครับ
บันทึกภาพขณะที่รถจักรยานยนต์ชนราวสะพาน
คนเนี่ยกระเด็นตกลงมาด้านล่างเสียชีวิตครับ
เหตุเกิดเมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานนี้
ต่อมาตำรวจภูทรพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุบนสะพาน
พบรถจักรยายนบิ๊กไบท์ยามาฮ่าสีดำล้มคว่ำอยู่
หน้ารถเนี่ยพังยับนะครับแล้วก็มีผู้ขับขี่ได้รับบาดเจ็บแขนซ้ายหัก
ทราบชื่อคือนายสิทธิศักดิ์สุวนราวัฒน์อายุ สี่สิบหก ปี
ซึ่งทีมกู้ภัยเข้าไปช่วยเหลือเข้าไปประถมพยาบาล
แล้วนำตัวส่งโรงพยาบาลบางประกอบสาม
ส่วนด้านล่างนะครับของสะพานภูมิพล บริเวณสวนสุขภาพคลองลัดโพฮะ
ไปเจอร่างของคนที่ตกลงมาจากสะพานกระแทกพื้นเสียชีวิต
นั่นคือนางพิญญพัฒน์สุวนราวัฒน์อายุห้าสิบปี

แล้วเธอยังเป็นพนักงานเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพราย
จากการตรวจสอบสภาพศพพบว่าเธอคอหักขาหักทั้งสองข้างฮะ
เนื่องจากตกลงมาด้วยความสูงไม่ต่ำกว่าสามสิบเมตรอะ อืม

นายสมหมายโพนินนะครับรอปภซึ่งดูแลสวนสุขภาพเล่าบอกว่า
เขาเนี่ยเข้าเวรอยู่ที่ป้อมรอปภได้ยินเสียงกรีดร้องมาจากท้องฟ้า
ได้ยินเสียงกรีดร้องมาจากท้องฟ้าเงยขึ้นไปเห็นร่างของผู้หญิงกำลังตกลงมา
แล้วมากระแทกพื้นนะฮะลงมาปั๊บนอนแน่นิ่งเลย
เขาจึงรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือแต่ก็พบว่าเธอเสียชีวิตแล้ว
ขณะที่ตำรวจระบุว่าต้องรอให้ผู้บาดเจ็บรักษาตัวก่อนนะ
จึงจะเรียกมาสอบปากคำเพิ่มเติมได้อันนี้หมายถึงสามีนะฮะ
แล้วก็จะแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ส่วนร่างของผู้เสียชีวิตก็ส่งไปที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อให้แพทย์ชนสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงครับ